ความวุ่นวายบนถนนยังเกิดขึ้นนะคะแต่คราวนี้เนี่ยเป็นคู่
กรณีค่ะที่เกิดขึ้นระหว่างผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค
นี่คุกคามลองดูหน่อยคุกคามแบบไหนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิด

คุณได้คลิปเลยผมอยากดังเลยผมอยากดังผมตั้งใจขับรถชนคุณสองครั้ง

มันใช่ที่ยูเทิร์นไหมเนี่ยคุณดูสิ
นี่ฮะผู้หญิงที่อยู่ในรถนะเธอบอก
แล้วแบบนี้ก็ยังไม่น่ากลัวแต่หลังจากนั้นมันเกิดเหตุอีก
เรื่องราวนี้นะคะถูกโพสต์นะคะโดยหญิงสาวรายหนึ่งค่ะ
ชื่อนางสาวพิชชาพรธรรมวิธานอายุสามสิบสองปี
แล้วบอกว่ารู้สึกว่าตัวเองและครอบครัวไม่ปลอดภัยแล้ว
แล้วเธอเล่าแบบนี้ว่าเธอเนี่ยนะคะอยู่ในตำบลตะพงที่อำเภอเมืองระยอง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสักประมาณ สิบเอ็ดโมงของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ถนนเส้นนั้นคือถนนเชิงเนินชากบกค่ะ เธอขับรถเก๋งมาตรงบริเวณจุดเกิดเหตุ มีมอเตอร์ไซค์สีแดงเทาขี่มาปาดหน้า
แล้วผู้ชายคนนึงก็เดินมาหาเธอที่รถ
เธอเห็นท่าไม่ดีแล้วว่าอยู่ดีเขาพุ่งตรงมารถเธอ
เลยตัดสินใจถ่ายคลิปเอาไว้เพราะบอกว่าผู้ชายท่าทางน่ากลัว
หลังเกิดเหตุจริงเนี่ยเธอบอกเธอไปแจ้งความ
แต่ประเด็นคือผู้ชายคนนี้ขี่รถมาพุ่งชนรถของเธอด้วย
แล้วหลังจากนั้นเหมือนจะคุยกันตรงนี้เสร็จ
เธอก็ขับรถออกไปเพื่อจะหนีผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้เหมือนจะตามเธอนี่คือหญิงสาวคนนี้นะคะ
โพสต์เรื่องราวนี้ไว้เธอไปที่ร้านของเธอค่ะร้านหนึ่ง
แล้วผู้ชายคนนี้ขี่รถไปวนเวียนตรงนั้น
แล้วยังมาบอกด้วยว่าเดี๋ยวจะมาเยี่ยมบ่อย
นี่คือความที่เธอรู้สึกเธอไม่ปลอดภัยแล้ว

เพราะว่าที่ร้านคุณมีแค่แม่กับน้าอยู่กันสองคนนะ
ใช่ค่ะทั้งแม่และน้าก็เป็นผู้หญิงทั้งคู่
แล้วอยู่กันสองคนเธอก็เลยกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
แจ้งความเอาไว้ลองฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
คือหลักนะคุยกันเสร็จตรงนั้นถ้ามันไม่มีอะไรมันจบ
แต่ประเด็นคือเธอกลัวไงเพราะหลังจากเกิดเหตุ
เหมือนกับผู้ชายไปวนแถวร้านเธอแล้วพูดประโยคนี้นี่แหละเธอก็เลยกลัว